คุณผู้ชมครับจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไร
เราก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ
โดยเฉพาะพวกยาผีบอกอะไรอย่างนี้นะครับ
หรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่าง
แล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหรักษาได้ทุกโรค
เป็นยาเป็นอาหารเสริมที่มาอวดอ้างสรรพคุณ
จะเป็นอะไรปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นต้อกระจก

แล้วก็มีคุณป้าท่านหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นก็เชื่อด้วยนะครับ
คือคุณป้ามีอาการตาเป็นต้อกระจกอยู่แล้ว
แล้วก็ถูกหลอกว่าผลิตภัณฑ์นี้
ใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกาย
ใช้ได้กับทุกอวัยวะเป็นขวดแบบนี้
แม้กระทั่งเอามาหยอดตา
ต้อกระจกของคุณป้าก็จะหาย
แต่ตอนแรกนี่ป้าเขาไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาหยอดตาเลยนะ
คือเขาเป็นเบาหวานไงแล้วเขาก็ปวดตามข้อแบบนี้
ครับแต่ก็ถามคนขายหรือว่าดูสรรพคุณแล้ว
แล้วก็สอบถามแล้วคนขายบอกว่าใช้ได้
ใช้ได้ทุกอวัยวะเลยนะครับคุณป้าเขาเลยไปหยอดตา
จนกระทั่งคุณหมอบอกป้าตอนนี้นะ
อาการที่ตาของป้าหนักแล้วต้องควักลูกตาออก
ที่คุณผู้ชมเห็นผู้ชายนี่คือไม่ใช่คนขายนะคะ

ผลิตภัณฑ์นี้อ้างว่ามีออยด้วยนะฮะ
โดยนางคำแงงสุวรรณะอายุห้าสิบห้าปี
คุณป้านี่เป็นชาวบ้านที่ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
นำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาให้ทีมข่าวได้ดู
พร้อมกับเล่าว่าเมื่อสองเดือนก่อน

นำผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องดื่มสมุนไพร
ซึ่งระบุว่าผลิตในตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ระบุว่ามีออยครบถ้วนเรียบร้อย
สรรพคุณมากมายต่างนะครับมาเสนอขายให้กับคุณป้า
โดยบอกว่าสามารถรักษาอาการปวดตามข้อตามกระดูก
รักษาร่างกายได้รวมถึงสารพัดโลกเลย
เบาหวานความดันจะอะไรก็รักษาได้หมดนะครับ
แล้วคุณป้าบอกคุณป้าป่วยด้วยโรคเบาหวาน
เวลาจะเดินก็ปวดตามข้อและขา
ก็เลยตัดสินใจซื้อไว้กินหนึ่งขวด
ซึ่งระหว่างที่ซื้อขายนั้นพนักงานขายเห็นตาของคุณป้าเนี่ย
บอกว่าคุณป้าเป็นต้อกระจกใช่ไหม
คุณป้าก็บอกอ้าวใช่สิเป็นต้อกระจกเนี่ย
พนักงานขายก็แนะนำบอกว่านี่คุณป้า
เครื่องดื่มสมุนไพรนี่ได้เลยนะครับ
จากดื่มแล้วคุณป้าเอามาหยอดตาก็ได้นะ
ซึ่งจะทำให้อาการตาต้อกระจกหาย
โดยพนักงานขายได้แบ่งใส่ขวดเล็กไว้ให้เนี่ยนะครับ
แต่ในตอนนั้นคุณป้าก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่นัก
ก็ยังไม่กล้าที่จะนำมาหยอดตา
จนกระทั่งคุณป้าก็ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรไปได้ประมาณหนึ่งเดือน
คุณป้ารู้สึกแบบนี้ครับบอกอาการปวดขามันดีขึ้น
อ๋อเพราะว่าอาการมันเริ่มดีขึ้นคุณ

เห็นติดอยู่ข้างกล่องใน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะ

แล้วคุณป้าบอกว่าหมดขวดแล้ว
อาการดีขึ้นซื้อต่ออีกสักขวดดีกว่า

พนักงานขายก็กำชับคุณป้าบอกว่า
คุณป้าแล้วหยอดตาหรือยัง
เอาน้ำยามาหยอดตาได้นะครับ
คุณป้าก็เลยทำตาม
เพราะคุณป้าก็ไปดูตัวอย่างนะ
หรือว่าโซเชียลที่พนักงานขายเนี่ย

บอกว่านี่มีคนไข้เอาไปหยอดตาเหมือนกัน

โอ้โห สนิทนี่คือหายเหรอคะ?

เขาใช้กับขาเวลาดื่มไปแล้วเนี่ย

แล้วป้าก็เลยคิดว่าอาการขาก็ยังดีเลย
งั้นเป็นต้อมาหยอดตาก็คงจะดีขึ้นมั้ง

ในการเอาน้ำสมุนไพรมาหยอดตานะครับ

แล้วก็โทรศัพท์ไปสอบถามพนักงานขาย

มันเป็นเรื่องปกติคุณป้าหยอดได้

แสบตามากผิดปกติ มาก ใช่
คุณป้าเขาบอกว่ามันแสบตั้งแต่ครั้งแรก

บอกเป็นเรื่องปกติคุณป้าเขาก็ไม่กล้านะ
เขาก็เลยมาหยอดวันเว้นวัน

ไม่ไหวแล้วนะครับญาติก็พาคุณป้า

ตาของคุณป้าติดเชื้อและเยื่อตาทะลุแล้ว
แล้วก็คุณป้าบอกโหต้องตกใจอย่างมากเลย

คุณป้าต้องผ่าตัดเอาดวงตาข้างขวาออก

ฉะนั้นเชื้อมันจะลุกลามเข้าสู่สมอง

คุณหมอก็เลยต้องทำการผ่าตัด
แล้วก็เอาดวงตาข้างขวาของคุณป้าออก
ตอนนี้คุณป้านะที่ปิดไว้นะ

ฟังเสียงของคุณป้าหน่อยฮะ
เรื่อยๆเรื่อยๆแดงว่าเศร้า ป้าทำไมปล่อยไว้นาน ตาป้ามันทะลุแล้ว
ถ้ารักษาไม่หายถ้าเอาเยื่อตาออก เยื่อตาขาวๆไหมล่ะ
คันเอาออกแล้วคันรักษาบ่เซาก็สิได้เอาลูกตาออก แล้วตอนนี้ครับ
เอาออกแล้วเขาก็เขาก็ว่าจะเอาลูกตาออกแล้วนะป้า
บัดนี้แม่เลยว่ากับถามหมออยู่ว่าคุณหมอปล่อยให้มันบอดไปเลย
บ่ออกก็ได้ตีแม่ว่า หมอเลยว่าไม่ได้หรอกป้ามันจะลามไป
ขึ้นสมองป้า มันทะลุแล้วไม่ไหวแล้วป้ามาช้าเกินไป
หมอบอกแม่ว่าจังซี่ คือเรื่องนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมา
เพราะคุณป้าร้องเรียนสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็เหมือนเป็นการเตือนให้สังคมเฝ้าระวังด้วยนะครับ
เพราะว่าพนักงานขายที่เอายาสมุนไพรมาหลอก
ก็อ้างว่าเป็นน้ำภูคาวนะครับ
สามารถที่จะใช้ทานรักษาโรคได้ต่างนานา

ตอนนี้คุณป้าคำแงงยังบอกว่าได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเวรุวัน
และเข้าร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นแล้วด้วยนะครับ

ช่วยตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้มาตรฐานจริงหรือเปล่า
พร้อมทั้งเรียกร้องให้บริษัทผู้ผลิต
รับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตนเองนะครับ
ตอนนี้นะครับผู้สิทธิ์ของเราก็เตรียมเอาขวดยาตัวอย่าง

ออยทั้งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ

น่ากลัวค่ะแล้วก็เห็นขวดยาหยอดตาไหมคุณผู้ชม
ที่มันเหมือนมีคราบน้ำตาลน้ำตาลเป็นอะไรตกตะกอนอยู่ก้นขวด

คือเขาก็ไม่ได้มาจากโรงงานอะไรแบบสะอาดสะอ้านนะ
คือบอกว่าแบ่งเทจากขวดใหญ่มาใส่ขวดเล็ก
แล้วก็ยื่นให้ให้หยอดตา
ต้องระวังเลยนะคะคุณผู้ชม